ประเทศไทย

หมอดูชื่อดังในวันนี้นะครับคุณผู้ชม

คุณผู้ชมครับพูดถึงตัวเลขและเวลา
สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรัก
ครอบครัวการเดินทางต่างๆเป็นต้น
ดังนั้นครับในปีนี้ปี สองพัน

มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตต่อรอบปีนี้อย่างไร
ติดตามพร้อมกันหาคำตอบจากคุณแมนการินครับ

ตัวเลข สองห้าห้าเก้า เนี่ยเป็นเลขที่น่าสนใจมากครับ

สำหรับปีหน้าเองเนี่ยตัวเลข
จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของ

ในเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับ

หรือการยื่นมือมาช่วยนะครับ
ผมเชื่อว่าปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ดีสำหรับคนไทยครับ

อาจจะบ่งบอกถึงภาวะเศรษฐกิจ
ที่อาจจะมีการเติบโตมากขึ้นนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ

เทรนด์ใหม่ๆนะครับแฟชั่นใหม่ๆ
หรือแม้แต่ในมุมของ

ตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับ

มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ

ตัวเลขหนึ่งครับสำหรับปี สองห้าห้าเก้า เนี่ย
มีความสัมพันธ์กับเรื่องของ

อาจจะบ่งบ่งบ่งบอกถึงความแห้งแล้งก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นปีหน้าเองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับฝน

ใช้น้ำประหยัดประหยัดนะครับ
รักโลกใบนี้ให้มากๆนะครับ

ก็จะช่วยให้ปีหน้ามีความสุขได้เยอะเลยครับ
สำหรับตัวเลขนะครับในปีหน้าเองเนี่ย

เริ่มมีประเทศต่างๆเข้ามา

เลขห้า เลขแปด เลขเก้าครับ

ลองสังเกตดูครับประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง
ชอบเลขแปดทั้งนั้น เพราะเลขแปดเป็นตัวเลขที่

สมัยนี้เนี่ยเรื่องการลงทุนไม่ได้สำคัญมากแล้วครับ
เรื่องที่สำคัญคือเรื่องของวิธีคิดครับ
ถ้าเรามีความคิดที่แตกต่างคิดไม่เหมือนใครนะครับ
หรือวิธีการคิดที่มันแตกต่างออกมานะครับ
ผมเชื่อว่าในเรื่องของการทำให้ธุรกิจหรือการเงินเนี่ย
ครับอาจจะแบบรวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อาจจะเป็นคนที่มีความน่าสนใจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขแปดเป็นตัวเลขที่น่าใช้ครับ
ทำให้เราเนี่ยคิดต่อเนื่องคิดไม่หยุดนิ่งนะครับ
การหยิบเลขแปดมาใช้ก็สามารถหยิบมาใช้กับเลขเก้าได้
หรือแม้แต่การร้อยเรียงตัวเลขแปดกับเลขห้า
เพราะว่าถ้ามีเลขแปดกับเลขห้าเนี่ย
จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเก็บเงินครับ

รวมไปถึงตัวเลขนี้เนี่ยมาทำให้เราคิดแบบมีจุดหยุด

เลขห้าจะเป็นตัวช่วยทำให้เรามีสติและความรอบคอบมากขึ้นครับ
อันนี้ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับปีหน้า
และสำหรับปีหน้าเองเนี่ยมีเทรนด์อาชีพเกิดขึ้นมากมายหลายอาชีพเลยนะครับ
ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะบ่งบอกถึงอาชีพที่แตกต่างกันนะครับ
โดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลก็มาแรงนะครับ
ก็จะเป็นตัวเลขที่มีความเหมาะสมกับเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ขายของออนไลน์นะครับ
ขายของผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ สี่เก้าเก้า สี่เก้าห้า นะครับ
ต่างๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจที่สุด
จริงแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีตัวเลขระวังนะครับ
เพราะว่าเลขทุกตัวเนี่ยนะครับเขาก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความต้องการเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเรื่องของความรัก
เราก็ต้องมีเลขหกมาเป็นองค์ประกอบถูกไหมครับ

ถ้าเป็นความรักแบบค่อยเป็นค่อยไป

ก็ใช้ หก สอง สี่ สี่ สอง หก นะครับ

ก็ต้องดึงองค์ประกอบนะครับตัวเลข สี่ ตัว
ก็คือเลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปด มาใช้

ใครที่ซื้อมาขายไปเงินคล่องๆใช้เลขสองครับ
เลขสี่เป็นเงินแบบผ่านบัญชีครับ
แบบว่าซื้อของกันโอนเงินกันอย่างเงี้ยใช้เลขสี่ดีครับ
หรือแม้แต่เป็นเรื่องของการลงทุนทางการเงิน
เช่นการซื้อหุ้นเทรดหุ้นต่าง

ใช้เลขหกเนี่ยได้ทั้งความรักด้วยได้ทั้งการเงินด้วยนะครับ
ส่วนเลข แปด เป็นเงินขนาดใหญ่ครับ

การเงินที่ต้องใช้เงินหมุนก้อนโต

ส่วนตัวเลขต้องห้ามผมก็ยังคงเน้นเหมือนเดิมครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เครียดมาก
ปีหน้ารู้สึกว่าไม่อยากจะมีความกดดันหรือความเครียดละ
หลีกเลี่ยงการใช้เลข หนึ่ง กับ เจ็ด และ หนึ่ง กับ แปด อยู่ใกล้กัน
เพราะว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันเป็นเลขของความกดดันและความเครียดครับ

คนที่ทำงานนะครับเป็นผู้นำคนหรือต้องปกครองคนมากๆ
องค์ประกอบที่สำคัญจะมีอยู่ สาม ตัวครับ

แสดงถึงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องปกครองคนจำนวนมาก

ส่วนเลขเก้าเป็นตัวเลขที่เข้ามาสัมพันธ์กับเลขหนึ่งกับเลขห้าแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดเราหยิบองค์ประกอบตัวเลข เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า มาใช้
ก็จะเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมการเป็นผู้นำกับเขาได้มากขึ้นครับผม
และการใช้ตัวเลขนะครับหนึ่งห้าเก้านะครับหรือเก้าห้าหนึ่งอะไรพวกนี้เนี่ย

ก็สามารถหยิบมาใช้เพิ่มความน่าเชื่อถือ
บารมีอำนาจความเป็นผู้นำได้เหมือนกัน

องค์ประกอบตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเลขเจ็ดกับเลขแปดครับ
เราสามารถหยิบองค์ประกอบอย่างเช่น

อันนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับนักการเมือง

เป็นทีมเป็นพรรคพวกเป็นองค์กร

สำหรับการใช้ตัวเลขในปีหน้าอย่างที่ผมบอกเสมอครับว่า
ตัวเลขเนี่ยนะครับอยู่รอบตัวเรานะครับ
เราสามารถหยิบตัวเลขมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว

นะครับ หยิบมาใช้ให้เป็น เอ่อ สิ่งที่ดีหรือเป็นมงคลกับชีวิตนะครับ
ตัวนะครับ การเลือกเออเลขนะครับ สมุดบัญชีเงินฝากนะครับ บัตร เอ ที เอ็ม รหัสนู่นนี่นั่นนะครับ ตั้งชื่อไลน์มีตัวเลข ทุกอย่างเป็นตัวเลขหมด เราสามารถหยิบมาใช้ได้
ตามคอนเทนต์ตัวเลขที่เราได้แนะนำกันไป
และที่สำคัญครับตัวเลขเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนชีวิต
ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางเดียวกันกับตัวเลข
ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะครับ
และตัวเลขจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขตลอดปี ห้าเก้า แน่นอนครับ